คุณผู้ชมฮะกาดตกหรือเปล่าในช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมานะครับ
อย่างที่มีคลิปออกมาอย่างสกลนครเนี่ยนะฮะที่เป็นคลิปที่คนรวมตัวกันเยอะๆเลยนะครับ
แล้วก็มีการเต้นมีการแห่กันนะฮะอันนั้นเขาก็มีการชี้แจงออกมาแล้ว
แต่ทีนี้มาดูอีกที่หนึ่งนี่ที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นนะครับเขามีการแชร์คลิปนี้ว่าครอบครัวนี้กาดตกหรือเปล่า

นี่แหละครับก็ไม่ได้คนเยอะมากไม่ได้คึกมากแต่มีเพลง
แล้วก็อยู่ริมถนนมีสายยางมีฉีดน้ำมีถังน้ำแบบนี้
แล้วก็ฉีดน้ำใส่กันเองนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือ
เขาไม่ทำตามข้อห้ามนั่นก็คือห้ามสาดน้ำนะครับ
แล้วก็การรวมตัวกันแบบนี้ไม่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยนะ
คือคลิปนี้ถูกโพสต์โดยคนที่อยู่ในครอบครัวนี้แหละครับ
โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
สงกรานวันสุดท้ายจวดเป็นวันรวมญาติแต่ญาติยังไม่ครบนะ
ปีหน้าว่ากันใหม่สุขกายสบายใจกันนะทุกคนนะครับ
เป็นปีแรกที่ได้เล่นน้ำสงกรานถูกใจหลายสงการปีแรกของน้อง
แล้วก็บอกชื่อของเด็กนะครับในคลิปนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
มีคนในครอบครัวประมาณสักสิบคนนะครับ
ก็เล่นสาดน้ำสงกรานอยู่ริมถนนชุมชนที่ตำบลวังม่วง
อำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็เพจของจังหวัดขอนแก่น
เขาก็มีการแชร์ออกไปมากมายเหมือนกันนะครับ
มีการแสดงความคิดเห็นในวงกว้างแล้วก็มีคนเข้าไปตำหนิติเตียนแล้วฮะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วบอกโหกาดตกหรือเปล่าเนี่ย
เขาห้ามเล่นน้ำกันยังไปเล่นน้ำกันอีก
ไม่กลัวโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะครับ
พอมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วนะคุณนะ
ทีนี้ครับคนที่อยู่ในครอบครัวนี้
ก็เลยไปตอบคอมเมนต์ไปชี้แจงนะครับ
แล้วก็บอกขอโทษนะครับ

จิตสำนึกเรามีค่ะวันนี้เราส่งน้ำพระ
ซึ่งทางบ้านเราแห่พระให้คนส่งน้ำวันสุดท้าย
เราก็เลยถ่ายรูปและวีดีโอเก็บไว้
แล้วก็ลงเฟสเพื่อเป็นความทรงจำ
จริงเรารู้ค่ะว่าห้ามมีการชุมนุมกัน
เราเป็นคนบ้านนอกไม่ค่อยได้ไปไหน
ทางเราเลยคิดว่าให้ลูกหลานมาส่งน้ำพร้อมกันเลยดีกว่า
วันนี้ทางครอบครัวก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในบ้าน
ตอนเย็นก็เลยรอส่งน้ำพระอยู่หน้าบ้าน
ภาพที่ตัวเปียกปอนคือตอนที่พระท่านเนี่ยเทน้ำใส่
พวกเราไม่มีเจตนาไม่ดีหรอกค่ะ

เราจะพูดความจริงตามที่เหตุการณ์ได้เกิดขึ้น
เราขอโทษทุกคนจริงนะคะเราคิดน้อยไป
คือมันเป็นความสุขของครอบครัวนะ
จะไว้เตือนความทรงจำเรื่องของความสุข
แต่เราก็ไม่คิดถึงปัญหาเรื่องราวที่จะตามมา
ขอโทษจริงค่ะเราขอยอมรับผิดตรงนี้
แล้วเก็บไว้เป็นบทเรียน

ในส่วนของเจ้าของโพสต์เขานะ
มีการแชร์ไปแล้วนะคุณนะครับ
แต่ท้ายสุดเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะฮะ